ของพฤติกรรมของบุรุษปรายศนีย์คุณผู้ชมเขาไม่ยอมทำตามหน้าที่ของตนเอง
เอากองจดหมายไปไว้ที่ร้านค้าร้านหนึ่ง
บอกว่าฝากแม่ค้าส่งหน่อยเขารีบ

ทำแบบนี้มาหลายต่อหลายปีแม่ค้าบอกว่า

เออแม่ค้าบอกว่าทำไมถึงไม่เอาไปส่งเขาล่ะ

บุรุษก็บอกว่าถ้าไม่มีคนมาเอาก็ทิ้งไปเถอะ

เอาไปดูหน่อยเรื่องนี้แม่ค้าเขาคับข้องใจเหลือเกินนะฮะ
แม่ค้าที่รับฝากจดหมายคือนางละมุนถ้าเกิดผลนะฮะ
ถ้าเกินผลนะฮะเป็นเจ้าของร้านขายของชำบ้านนครลำปาง
ตะบนชุมแสงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำนะครับ
บอกว่า สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
มีบุรุษปรายศนีย์ของปรายศนีย์เอกชนนะฮะ
หรือว่าปนทปนอเนี่ย
เอาจดหมายของชาวบ้านมาฝากเขาไว้นะ

ด้วยที่ตัวเองนั้นคุณละมุนเนี่ยมีน้ำใจ นะ
ก็เลยอะรับฝากแล้วก็เรียกชาวบ้านมารับที่บ้านด้วยตนเอง

หลังจากนั้นบุรุษปรายศนีย์คนนี้เอามาทิ้งไว้ที่ร้านเป็นประจำ

ตัวเขาต้องรับผิดชอบในการไปส่งจดหมายให้กับชาวบ้านเอง

ก็ไม่ใช่ไงทีนี้บางคนเนี่ยพอจดหมายช้าจดหมายหาย
ก็มาต่อว่าว่าทำไมแม่ค้าถึงไม่เอาไปส่งให้มันเร็วกว่านี้
แม่ค้าก็โดนด่าไปเรียบร้อยนะฮะ
ทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่ความรับผิดชอบของตัวแม่ค้าคนนี้
ไม่เคยได้ค่าจ้างแม้แต่บาทเดียว
พอจดหมายตกค้างอยู่เยอะก็ไปบอกบุรุษปรายศนีย์ว่าเนี่ย

กลับบอกว่าจดหมายอันไหนไม่สำคัญก็เอาไปทิ้งขยะซะ
เขาก็ฝากมาหลายปีแล้วเขาก็พอถึงเขาก็วางไว้เขาก็
ไม่ได้เดินแจกเองแหละเขามาวางไว้เขาก็ไปเลย
ถ้าเป็นกล่องใหญ่ป้าก็จะเรียกเด็กมาเอาเด้อเดี๋ยวมันจะหาย
ป้าจะปิดร้าน บางครั้งก็จดหมายมานาน
แถวใกล้แถวนี้แหละป้าก็เดินแจกเองแหละ
แต่ทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่ของป้าเนอะ
ป้าก็เดินแจกให้ป้าก็กลัวมันจะนาน
บางครั้งจดหมายเขาไม่มีใครมาก็เป็นเดือนก็มี
บางครั้งก็หลายวันบางทีเจ้าตัวก็
ไอ้หนังสือสำคัญเขาก็เดินมาดูเอง

จดหมายทำไมมากองมาเยอะแท้ทำไมไม่มีใครไปส่ง
ทำไมไม่บอกปริศนีย์ให้ไปส่งป้าไม่ใช่หน้าที่ของป้า
นี่ป้าเขาก็เล่าให้นักข่าวเราฟังต่อนะบอกว่า
คือก่อนหน้านี้นะบุรุษปรายศนีย์คนนี้นะ
เอาจดหมายไปทิ้งไว้ที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน แต่พอไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ไปเจอภรรยาของผู้ใหญ่บ้านต่อว่าไงบอก
มาทิ้งทำไมไม่ใช่หน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านในการจะไปแจกจดหมายชาวบ้านนะ
ต้องนำไปจ่ายจดหมายให้กับ
คนอื่นทำไมอย่างนี้นะฮะนะฮะก็เลย
หลังจากนั้นเนี่ยบุรุษปริศนีย์เองก็เลยนำจดหมายเนี่ย
ใส่ไว้ที่กล่องที่ร้านค้าของแม่ค้าคนนี้แหละนะครับ
ตอนนี้เนี่ยตัวแทนของปรายศนีย์จังหวัดบุรีรำก็
พร้อมด้วยปรายศนีย์อำเภอสตึกนะฮะลงไปตรวจสอบแล้ว
จดหมายค้างอยู่ห้าสิบฉบับคุณผู้ชม
ก็จึงจะแจ้งให้กับบุรุษปรายศนีย์คนดังกล่าวนำไปจ่ายให้ครบ
เสนอสำนักงานใหญ่ดำเนินการตรวจสอบ
ตามขั้นตอนแล้วก็หาแนวทางการแก้ไขปัญหาต่อไปนะ
ผมเพิ่มเติมนิดนึงว่าเรื่องของการแก้ไขปัญหาเนี่ยควรจะเด็ดขาด

ไม่ควรจะให้เขามาเอาไปแจกให้ครบ
แต่ว่าต้องมีบทลงโทษที่มันที่มันชัดเจนด้วย
เพราะถือว่าบกพร่องต่อหน้าที่นะครับให้ แม่ค้าคนนี้เขาจ่ายจดหมายให้มาเป็นปีอะครับ นะฮะค่ะ อืม
ไม่งั้นก็ต้องจ่ายเงินเดือนให้แม่ค้าคนนี้ด้วยเลยนะ อืมใช่ครับ